พระบรมชายาลักษณ์นะครับซึ่งเกิดจากฝีมือของจำนงพิรมภักดีนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
ส่วนหนึ่งถูกมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงพระราชนิพลชื่อว่าแสงเดือนครับ
ซึ่งผู้เป็นทายาทได้นำมาจัดทำใหม่
เพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ แสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เดือนงามใดจะเหมือน พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระราชอิริยาบถผ่อนคลาย ทรงพระเกษมสำราญที่เห็นอยู่นี้ เกิดจากฝีมือของจำนงพิรมภักดี ช่างภาพกิติมศักดิ์
ที่มีโอกาสเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทถวายงานด้วยการฉายพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏรวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ซึ่งจีรานุษย์พิรมพักดีทายาทคนที่สองของจำนงพิรมพักดี
ได้เชิญมาประกอบบทเพลงพระราชนิพลแสงเดือน
เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
เนื่องจากครอบครัวได้มีโอกาสถวายงานรับใช้

กระทั่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
เธอจึงขอเผยแพร่ผลงานอันทรงคุณค่าชิ้นนี้
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์
พร้อมกับฝากไปยังคนไทยทุกคนให้จดจำ

เหนื่อยยากมาตลอดพระชนชีพ

ไว้ในหัวใจอย่างมิรู้ลืมครับ